เออ ยังไงอะ เออเขาบอกจ้างร้อยบริการล้าน

คือไปช่วยอุ้มคุณยายคนหนึ่งเนี่ยลงจากรถไฟ

นี่คือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมาก

ได้มีการโพสต์ภาพสุดประทับใจ

กำลังอุ้มคุณยายลงมาจากรถไปยังสถานี
ซึ่งต่อมานะครับทราบว่าผู้โพสต์นั้น
ได้พาคุณแม่เนี่ยแหละฮะนั่งรถไฟมาจากหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
มาลงที่สถานีบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรี
แต่พอตอนลงจากรถไฟนั้นพอดีว่า
มันเป็นทางระดับแล้วก็สูงมากนะฮะ
คือจากนั้นเนี่ยก็มีพนักงานรถไฟสองคน

ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พาลงจากรถไฟ
ก่อนที่พนักงานรถไฟนั้นจะตัดสินใจอุ้มคุณแม่เนี่ยนะครับ
พาลงรถไฟมาแล้วก็ข้ามไปส่ง

ไม่จอดเทียบชาญชาลาใช่ไหมโอ้โหทางแล้ว
ซึ่งทำให้ผู้โพสต์นั้นถึงกับประทับใจ
นะครับในการให้บริการเป็นอย่างมาก
หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนมาชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ

นะครับก็คือจ้างร้อยบริการเป็นล้าน
ก็จอดสักไกลคนแก่ข้ามไม่ไหวหรอก